ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็อยู่ของเขาดีนะครับ
แล้วญาติของผู้ตายเขาก็ติดใจด้วยนะครับ ที่หนองบัวลำพูเนี่ยมันมีอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนแท่งบารีเออร์รถยนต์คันนั้นไฟลุกเนี่ยฮะ คนขับเนี่ยติดอยู่ในรถ เสียชีวิตนะฮะ
ระหว่างเนี้ยที่ท่านได้ยินเสียงรถไซเรนเยอะๆเนี่ยรถกู้ภัยมารถพยาบาลมามาช่วยกันดับเพลิงระงับเหตุเนี่ยในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนที่กำลังเนี่ยช่วยกันอยู่เนี่ย มีรถกู้ภัยคันหนึ่งก็กำลังมา ค่ะ
แต่ระหว่างที่มายังมาไม่ถึงเลยเนี่ยรถกู้ภัยคันนั้นไปชนรถกระบะของชาวบ้านแล้วกระบะก็หมุนไปชนจักรยานยนต์ที่เขาจอดรอสัญญาณไฟอยู่
คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิต ในรถกู้ภัยคันนั้นเขาก็เจ็บ แต่ญาติของคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยที่เสียชีวิตบอกว่า เขาก็ติดใจนะ ค่ะ
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ย ทำไมกู้ภัยไม่ไปช่วยลูกชายเขาเลยที่เขาเสียชีวิตที่เขาขี่จักรยานยนต์อะ อืม
มัวแต่ช่วยกันเอง นี่ เดี๋ยวลองดูนะฮะเราก็ไล่เรียงให้นะครับแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย
เอาตรงนี้ก่อนนี่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ลุกไหม้รถยนต์คันนี้นะครับซูซูกิเซียส เสียหลักพุ่งชนแท่งบารีเออร์นะอ่าเป็นช่วงทางโค้งนะฮะ
แต่ว่าช่วยไม่ทันนะครับคนขับติดอยู่ในรถนะฮะช่วยออกมาไม่ได้
ก็ถูกไฟไหม้เสียชีวิตคารถชื่อนายนัทพงศ์ผลดีดกอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
แต่ทีนี้ครับหลังจากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่คาดว่านายนัทพงศ์ขับรถมาตามถนนแล้วเสียหลักพุ่งชนแท่งเบรีเออร์นะครับ
ด้วยความแรงของรถทำให้พุ่งตกลงไปในร่องระบายน้ำแล้วเพลิงลุกไหม้
นายนัทพงศ์เองก็คงบาดเจ็บก็ติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้
ไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ตรงเบาะที่นั่งคนขับ
ขณะที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วกำลังมาระงับเหตุตรงนี้กันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีรถกู้ภัยคันหนึ่งก็ขับมาเพื่อจะมาช่วยในเหตุการณ์
เป็นถนนสายรอบเมืองนะครับ กู้ภัยคันนี้ไปชนกับกระบะที่เพิ่งได้สัญญาณไฟเขียว
ที่บริเวณล้อหลังซ้ายนะฮะแล้วจักรยานยนต์คันนี้ครับ กระบะคันที่ถูกกู้ภัยชนน่ะ
ที่นายเจษดาวัยสิบหกปีกับเพื่อนนั่งซ้อนท้ายติดไฟแดงกันอยู่
ทำให้รถจักรยานยนต์นี่กระเด็นไปไกลเลยนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะ จังหวะนี้นะครับจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็กระเด็นไปเลย
เขาซ้อนกันมานี่ครับกระบะคันนี้ถูกรถกู้ภัยชน
แล้วหมุนเคว้งมาเลยมาชนจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่นะครับ
ซึ่งนายเจษดาเสียชีวิตนะฮะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุที่สี่แยกนาแคร์เป็นสี่แยกที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ
ปริมาณรถก็ไม่ได้พลุกพลาดมากนะครับ
รถก็ขับกันปกติธรรมดาไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากนัก
นายกสมาคมกู้ภัยนเรสวนจังหวัดหนองบุรมภูนายวรวิทย์สุวรรณละ
เป็นคนขับรถกู้ภัยที่ไปชนกระบะ ตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บอยู่
เขารักษาตัวอยู่นะเขาบอกรักษาตัวด้วยสมุนไพร
บอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าวันเกิดเหตุ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งชนแท่งเบรีเออร์
ก็ห่างออกไปจากจุดของเขาสักสิบกิโลเมตร
ก็เลยรีบขับรถกู้ภัยเปิดไซเรนออกจากมูลนิธิ
ไปถึงบริเวณสี่แยกจุดเกิดเหตุนะฮะสี่แยกนาแคร์นะครับ
เขาก็ไปพุ่งชนรถกระบะที่ขับออกมาจากตัวเมือง
รถคู่กรณีหมุนพลิกคว่ำแล้วก็ไปชนจักรยานยนต์
ส่วนตัวเขากับทีมงานอีกสองคนรถของเขาก็ประสบอุบัติเหตุชนตรงนั้นเนี่ย
เขาก็บาดเจ็บติดอยู่ในรถกัน
ขณะนั้น นายวรวิทย์บอกว่าไม่รู้ว่า รถกระบะที่เขาชน
ไปชนจักรยานยนต์แล้วคนขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บ
เขาเองก็บาดเจ็บติดกันอยู่ในรถเขาก็เลยต้องช่วยกันอยู่
เขาก็ช่วยกันอยู่ในรถจนมารู้ตอนหลังว่าคนขี่จักรยาน
บาดเจ็บและเสียชีวิตเขาก็รู้สึกเสียใจมาก
นายวรวิทย์ยืนยันว่าที่ขับรถไปจะไปช่วยเหลือเหตุ
ที่ไฟไหม้รถไฟไหม้เนี่ยเขาขับในความเร็วตามที่กำหนดเลยนะฮะ
คือขับอยู่ที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาขับรถกู้ภัยไปช่วยเหลือคน
แล้วมีอุบัติเหตุระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจ
ทุกครั้งที่ขับผ่านสี่แยกนี้เขายืนยันว่าเขาไม่เคยขับฝ่าไฟแดง
มันก้ำกึ่งระหว่าง จะจะจบเขียวแล้วมาสีมาสีส้มนะประมาณนี้
แต่ด้วยระยะที่เราจะไปถึงแยกแล้วนะครับมันเบรกไม่ได้แล้ว
แล้วผมก็นึกว่า แยกต่างๆน่าจะมองมองเห็นน่าจะได้ยินเสียงไฟไซเรนที่เราเปิด
เราทำตรงนี้พวกผมต้องการช่วยคน
แล้วก็ไอ้พวกโลกออนไลน์ไอ้พวกเฟซพวกไลฟ์สด ที่ไม่รู้อะไรเนี่ย

ว่าผมขับรถร้อยหกสิบรถคันนี้ถ้าผมซ่อมเสร็จ
ผมจ้างมึงเลยใครมาขาบให้มึงถึงร้อยหกสิบล้านกูให้มึงคนละแสน
ผมซื้อมาคันนี้นะวิ่งเต็มที่ไม่กว่าจะถึงร้อยยี่มันยากมาก
แล้วเมื่อวานของของก็เยอะ
แล้ว บอกว่าผมไม่ช่วยน้องๆ จริงคลิปที่คุณถ่าย
ผมไม่ช่วยแต่พวกผมอยู่ในรถติดในรถมึงทำไมไม่ช่วยพวกผมหน่อย
เพราะฉะนั้นเขาก็ชี้แจงสองสามเรื่องหนึ่งค่ะ
คือเขาขับไม่เร็วแค่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขาไม่ได้ฝ่าไฟแดงแล้วไปชนรถกระบะของชาวบ้าน

เขาไม่ใช่ว่าไม่ไปช่วยเด็กหนุ่มที่ขี่จักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่แล้วโดนกระบะมาชนต่อ

แต่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเด็กที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ยบาดเจ็บ
เพราะตอนนั้นเขาก็เจ็บกันอยู่ในรถเหมือนกัน
เราไปเจอคนขับรถกระบะที่ถูกกู้ภัยชนนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้เขาขับรถกลับจากตลาดในตัวเมือง
มาถึงที่สี่แยกนาแคร์นะฮะ
ตอนนั้นของเขาเป็นสัญญาณไฟเขียว

ขณะกำลังจะขับผ่านสี่แยกได้ยินเสียงไซเรน
พอได้ยินเสียงไซเรนหันไปดูอีกทีมีรถมาพุ่งชนเลยฮะเป็นรถตู้ของกู้ภัยนะครับ
เขาก็ ลงมาดูตอนที่เขาหมุนคว้างแล้วไปชนจักรยานยนต์แล้วนะเขาลงมาดูถึงรู้ว่าเป็นรถกู้ภัย
ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมรถกู้ภัยต้องฝ่าไฟแดง กู้ภัยบอกว่าไม่ได้ฝ่าไฟแดง
แต่กระบะเขายืนยันว่าของเขาไฟเขียวที่เขาออกมาเนี่ยเขาไฟเขียวนะครับ
แล้วเขาอยากจะรู้ว่า รถกู้ภัยที่มาชนเขาเนี่ย ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องให้เป็นรถกู้ภัยหรือไม่ นะฮะ
ขับมาถึงบริเวณทางร่วมทางแยกทำไมไม่ชะลอบ้างทำไมไม่หยุดดูบ้างจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เขาไม่คิดเลยว่าจะต้องมาถูกรถกู้ภัยชน
เพราะขณะขับออกมาจากตลาดก็มีรถกู้ภัย
เปิดไซเรนขอทางเขาก็หลีกทางให้นะ
สุดท้ายมาถึงจุดตรงนี้เอ้าถูกรถกู้ภัยชน
ที่รถกู้ภัยบอกว่าใช้ความเร็วไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขายืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน
จากที่เขาเห็นเนี่ยมันต้องเร็วมากกว่านั้น
ไฟเขียวเนอะครับผมก็ดูอะดูว่ารถซ้ายขวา
ผมเห็นไหมรถ ฝั่งนี้จอดติดไฟแดง
ฝั่งนู้น ผมเห็นรถคันหนึ่งแต่ไม่รู้รถอะไรนะอยู่ไกลนู่น
ผมก็ขับข้ามมานะครับพอจะพ้นแยก

เออขึ้นมาผมก็หันไปมองแล้วต่ำ
เรียบร้อย แล้วก็หมุนคว้างมา

ผมก็สงสัยว่าไอ้รถกู้ภัยเนี่ย
มันมีใบอนุญาตรถฉุกเฉินไหม
ไฟแดงน่ะ คุณไม่ผ่อนเลย
สังเกตดูเลยครับไม่มีรอยเบรกครับ

ถ้าเก้าสิบยังไงมันก็เบรกทันครับ
โอ้ย ก่อนที่ผมจะมาถึงจุดนี้
มีรถฉุกเฉินที่ในตลาดไปแล้วสี่คันผม

คนเจ็บคนเดียวไม่ต้องเอารถไปถึงเป็นสิบคันหรอกครับ
ทีนี้ค่ะทางทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับทางครอบครัว
ของนายเจษดาเด็กชายวัยสิบหกค่ะ
อยู่บนรถจักรยานยนต์แล้วก็ถูกชนอะนะ
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อประสิทธิ์คำกัณหาและคุณแม่รัตนาเมืองนาง
พ่อแม่ของนายเจษดาบอกว่าญาติโทรมาบอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุอาการเป็นตายเท่ากัน
ตอนนั้นไม่เชื่อคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็รีบไปดูลูกชายที่โรงพยาบาล
หมอบอกว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว เสียใจมากนะคะ
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าสาเหตุก็คือรถกู้ภัยที่ขับมาเร็ว
ชนกระบะกระบะมาชนลูกชายซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยยอมรับว่าขับมา๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ทางครอบครัวของนายเจษดาบอกอะ ครับ เพราะว่ารีบจะไปช่วยคนเจ็บ ที่ประสบอุบัติเหตุ
ทางครอบครัวของนายเจษดาบอกว่า ก็เข้าใจแหละว่าอุบัติเหตุน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
แต่ก็อยากจะให้กู้ภัยใช้ความระมัดระวังในการขับรถด้วย
อย่าประมาทให้คิดถึงรถคันอื่นที่วิ่งอยู่บนถนนด้วย
โดยเฉพาะทางร่วมทางแยกแล้วทำไมกู้ภัยถึงไม่ยอมปฐมพยาบาลลูกชายแม่
ไม่ยอมช่วยลูกชายแม่เอาแต่ช่วยกู้ภัยด้วยกันเอง
ถ้ากู้ภัยมาช่วยเบื้องต้นลูกชายแม่อาจจะไม่ตายก็ได้
ก่อนที่ลูกชายจะตายเนี่ยลูกชายพูดเป็นรางสังหรณ์ด้วยนะคะแม่บอก
ในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวให้น้องชายอีกสองคนคอยหุงหาอาหารเก็บกวาดบ้านล้างจานแทนนะ
ซึ่งจริงแล้วนายเจษดาลูกชายคนที่ตายเนี่ยเป็นคนทำงานในบ้านตลอดค่ะ
มันก็คืออุบัติเหตุ นะเพียงแต่ว่า ก็อยากให้เขาระมัดระวังกว่านี้คันจะไปซอยคนนะครับ มันต้องรู้จักคำว่าผ่อน
นะครับ อุบัติเหตุข้างหน้ามันมี มันจะเกิดต่อหน้าท่านนั่นแหละ เพราะท่านขับรถประมาท นะครับ อยากให้ไปอบรมในการ
ขับรถอยู่ หันเว่าถึงนี่กับผู้เป็นพ่อก็เครียดอยู่ เครียดแท้ล่ะ
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ดอกชีวิตคนน่ะเอาเสียก็ได้เสียลูกผมนั่นล่ะ เอาอุ้มเอาลูกผมไปโรงพยาบาลสักวันนะผู้ที่มันนอนเอียงแรงอยู่น่ะคือหมา เขาบอกว่าเขาต้องทำการช่วยเหลือน้องในทีมของเขาที่ติดอยู่
แล้วก็ลูกผมน่ะรถจนรถโรงพยาบาลมารับผมเสียใจตรงนี้แหละ
จนโรงพยาบาลมาแค่ปั๊มหัวใจ
พวกท่านยืนหัวจุ่มกันอยู่ซื่อ
แล้วแทนที่สิไปซอยคนที่มันหนักกว่า เดข้อไปถามไงตัวผมนอนอยู่เนี่ยมึงเจ็บหลายเป็นไงเออเดี๋ยวทายนี่มึงบอกนี่เบิ้งน้องเบิ้งบอกกันนี่ แล้วผู้นึงต้องเข้าไปเบิ้งน้องผู้ที่มันสาหัส เราก็ต้องปฐมพยาบาล
ก่อนคำว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่คือหยัง นะพี่ว่า ต้องเอาชีวิต
นี่ฮะความช้ำใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ของหนุ่มที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็ตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูยังไม่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับทางฝ่ายกู้ภัยนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวรอสอบปากคำกันให้เรียบร้อยก่อนทั้งฝ่ายที่ขับรถไปพุ่งชนเขา
แล้วก็พยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะแล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป